ติดตามความคืบหน้ากรณีของเด็กชายวัย แปด เดือนหายตัวปริศนานะครับ
ตั้งแต่ห้ากุมภาพันธ์วันนี้ห้ามีนาคม
ถ้านัดแบบตัวเลขกลมก็น่าจะร่วมเดือนแล้ว

แล้วก็ยังหาไม่เจอเบาะแสต่างก็ยังไม่ค่อยชัดนะครับ

ล่าสุดชาวบ้านในพื้นที่เขาเริ่มบ่นแล้วนะครับ
เขาเครียดแล้วเขาได้รับผลกระทบ
ตอนนี้เขาเริ่มเบื่อหน่ายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

อยากให้แม่เด็กบอกสักทีว่าเอาลูกไปไว้ที่ไหนยังไงกันแน่

ล่าสุดมีการทำพิธีทางความเชื่อเพิ่มเติมด้วยย้อนกลับไปช่วง
ค่ำที่ผ่านมาครับคุณผู้ชม แม่ของเด็กเดินทางไปบริเวณกอไผ่
ริมแม่น้ำท่าจีนห่างจากบ้านประมาณสักร้อยเมตรไปทำอะไรเขา
ไปจุดทูบครับจุดทูบเหมือนเชิญดวงวิญญาณและขอขมาสิ่งศักดิ
สิทธิ์มีอาจารย์เจเป็นคนพาแม่เด็กไปทำพิธีหวังว่าจะเจอร่าง
ของลูกชายโดยเร็ว หลังจากนั้นก็เดินทางกลับทันทีนะครับ พิธี
ดังกล่าวเนี่ยทำกันแบบส่วนตัว และเขาก็เชื่อว่าถ้าพอ
เขาทำพิธีช่วงค่ำเมื่อวานแล้ววันนี้ครบหนึ่งเดือนน่าจะเจอ
เด็กไม่ว่าจะสภาพใดก็ตามก็คงต้องเจอบ้างแหละหวังไว้แบบ
นั้น ค่ะ เช้าที่ผ่านมาอาจารย์เจจักรินครับ ตั้งโต๊ะหมู่บูชา
บริเวณปากคลองท่อริมแม่น้ำท่าจีนที่อำเภอบางหลวงจังหวัด
นครปฐม ตั้งโต๊ะหมู่แบบนี้เพื่อจะทำพิธีเปิดทางในการหา
ร่างของเด็กวัยแปดเดือนครับ จะเห็นว่ามีกรอบรูปที่ตั้งอยู่
บนโต๊ะครับ อัญเชิญองค์ครูพระแม่ศรีมหาตารา ก็คือ ภาพใน น้องอะมี
กรอบรูปนี้แหละครับ รูปนี้ พระแม่ศรีมหาตารานะครับ อัญเชิญ
ครูนี้มาแล้วมีเครื่องเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางน้ำเปล่า
มีห้าขวดมะพร้าวห้าลูกมีพวงมาลัยจะเห็นว่ามีน้ำแดงน้ำอบ
นมกล่องแล้วจะเห็นว่ามีกุมารทองด้วย สีดำๆตั้งอยู่ใกล้ๆค่ะ
กับกรอบรูปของพระแม่ศรีมหาตาราทำไมต้องมีกุมารทองเห็น
บอกว่าเอามาตั้งเพื่อเป็นตัวแทนของเด็กครับ หลังจากตั้งโต๊ะ
หมู่เสร็จเรียบร้อยอาจารย์เจจุดธูปเทียนอย่างละห้าดอก แล้วเริ่ม
พิธีขอให้เปิดทางค้นหาร่างเด็กให้เจอโดยเร็ว ถ้าหากว่า
ดวงวิญญาณของเด็กยังอยู่ อาจารย์เจบอกว่าจะเชิญมาสถิตอยู่
กับอาจารย์เป็นลูกอาจารย์ตามความต้องการของพ่อและแม่เด็ก อาจารย์เจ
บอกแบบนี้นะฮะ รอบแรกจุดห้าดอก ถัดมาจุดธูปร้อยแปดดอกแล้วก็
พวงมาลัยดอกไม้ครับเป็นพวงดอกไม้แล้วก็สวดมนต์ทำพิธี ข
ให้ภารกิจในวันนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดีครับ ปักธูปตรงนี้ นี่ฮะ
กลางพวงมาลัยดาวเรืองปักลงไปที่ดินริมคลอง แล้วก็สาดน้ำอบ
ลงแม่น้ำ เขาบอกว่าเนี่ยพิธีเสร็จหมดแล้ว อาจารย์เจบอกว่า ค่ะ
หลังจากนี้ถ้าหากเด็กอายุครบ ยี่สิบ ปี เดี๋ยวจะถวายผ้าไตรให้
น้องได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีต่อไป เพราะว่าเขาบอกว่า
ทำพิธีรับเป็นลูกแล้วใช่ไหมฮะ แล้วถ้าอายุยี่สิบเนี่ยตาม ค่ะ
ความเชื่อก็คือจะบวชเรียนได้ เทน้ำอบแบบนี้ก็คือเสร็จสิ้น
พิธีการทั้งหมดที่เขาทำ ดูภาพบรรยากาศหน่อยครับ
ขอพระองค์ทรงเมตตามอบร่างของน้องคืนขอปวงเทพยดาใน
ราศีจงฟังคำสั่งขององค์พระแม่ขอพระแม่มีบัญชาให้วันนี้
จงเป็นวันที่มีสิริจงเป็นวันที่มีมงคล ขอพระหัตถ์อันศักดิ์
สิทธิ์ของพระองค์ทรงเมตตาแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าให้สำเร็จ
การนำร่างน้องขึ้นมาบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้เถิด
ทำพิธีอะไรต่างเสร็จสิ้นครับช่วงสาย สิบเอ็ด โมงอาจารย์เจ
พร้อมกับชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่อบตหินมูลครับแล้วก็
มีจิตอาสานี่อาจารย์เจนะฮะ ลงไปเองเลยครับ อ๋อลงไปเองเลย
ใส่ชูชีพลงไปงมหาร่างเด็กวัยแปดเดือนด้วยตัวเองอีกครั้ง
โดยเฉพาะริมตลิ่ง ไล่มาตั้งแต่บริเวณจุดเกิดเหตุในคลองท่อ
ยาวไปถึงบริเวณริมตลิ่งแม่น้ำท่าจีนครับ แล้วเขาจะเน้น
ค้นหาบริเวณจุดที่เป็นดินโครนแล้วก็มีพวกเศษสวะลอยอยู่ค่ะ
ในน้ำเยอะๆมีบางช่วงอาจารย์เจครับดำลงไปใต้น้ำด้วย หลัง อุ้ย
จากนั้นพอลงไปใต้น้ำเสร็จปั๊บควักโครนขึ้นมา เอาขึ้นมา
ทำไมฮะเขาบอกเอามาดม ค่ะ เหมือนกับว่าพิสูจน์กลิ่นอะไรบางอย่าง เดี๋ยว
ลองดูนะครับ และการดำน้ำครั้งนี้อาจารย์เจเนี่ยค้นหาทั้ง
หมดสองรอบ เช้ารอบหนึ่ง บ่ายรอบหนึ่ง เจออะไรไหมครับ ไม่พบสิ่งผิด
ปกติใด ๆไม่ เจอครับเนี่ยฮะ งมงมดำดำอยู่แบบนี้ แล้ว ไม่เจอเลยเหรอ คะ
อาจารย์เจบอกว่าที่ตัดสินใจ ลงน้ำงมค้นหาด้วยตัวเองก็
คืออยากให้มันเคลียร์และให้มันกระจ่างชัดในข้อสงสัยจุด
ต่างๆพอลงไปแล้วก็เลยเข้าใจว่าสภาพพื้นผิวที่เกิด
เหตุเป็นยังไงโดยเฉพาะจุดที่แม่ของเด็กเนี่ยอ้างว่าโยน
ลงไปพื้นใต้น้ำเนี่ยเป็นปูนเป็นไปได้ยากที่ร่างเด็กจะ
กลบฝังไว้ใต้ปูน แล้วฝั่งตรงข้ามเป็นไม้ไผ่เยอะ
มากมีดินโครนเยอะด้วย ก็เลยขุดเอาโครนเนี่ยขึ้นมาดมเป็นระยะ
ระยะ เพื่อที่จะพิสูจน์กลิ่นสาบมนุษย์ที่แฝงอยู่ อาจารย์ให้
เหตุผลแบบนี้ครับ แต่ก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติเลย นี่ฮะ ทีนี้การ
หุ่นกุมารทองมาเชิญวิญญาณของเด็กเนี่ย อาจารย์เจอธิบาย
บอกว่าก็คิดว่าร่างของเด็กปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วแหละ
ให้อยู่ในหุ่นนี้จนวาระสุดท้ายก็แล้วกัน เมื่อคืนครับที่ อืม
พาแม่เด็กไปจุดธูปทำพิธีริมน้ำอีกครั้ง อาจารย์เจอ้างว่า
สัมผัสถึงอะไรบางอย่าง คล้ายๆกับคนที่มีอาการธาตุแตก แล้วก็
กลัว ตามความเชื่อเขาเรียกว่าสัมผัสกับวิญญาณของลูกได้
แล้วย้ำนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของอาจารย์ฮะ
เป็นกระดูกซี่โครงชิ้นใหญ่ใหญ่ใหญ่ใหญ่มันไม่รู้ว่ามันเป็นซี่
โครงหมูซี่โครงสัตว์ที่ตายไปแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
เราก็ใช้วิธีการคุยกันว่าเราใช้โคนขึ้นมาดม
เพราะว่ากลิ่นสาบของคนมันจะต่างกับกลิ่นโครนครับ
เชื่อว่าถ้าเกิดว่าคือร่างน้องเนี่ย
ถ้าน้องอายหรือว่าการขึ้นมาของน้องเนี่ย
มันไม่มีสัดส่วนอะไรที่สมบูรณ์แล้วเนี่ย
ก็อยากให้น้องเนี่ยถ้ายังไม่ไปเกิดก็ขอให้สถิตอยู่ในนี้ก่อน

เป็นเพียงแค่ทำให้น้องสบายใจเฉยครับผม
นั่นคืออาการของคนที่หวาดกลัวเป็นอะไรแบบสุดๆ
หรือกลัวสถานที่แบบสุดๆ
อีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับถ้าเป็นความเชื่อก็เชื่อว่า
ได้สัมผัสกับดวงวิญญาณของผู้เป็นลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปู่ของเด็กครับคุณปู่เนี่ยก็คือ
พ่อของ นายพอพาน ค่ะ

ทำพิธีเปิดทางให้ค้นหาลูกให้เจอ
แต่ว่าแม่ของเด็กก็ไม่ได้พูดคุยกับใครในบ้านนะครับแล้วเนี่ยหลาน
หายตัวไปก็น่าจะร่วมเดือนแล้ว เสียใจมาก ยังไม่ได้ไปทำบุญ
ให้หลานเพราะยังเชื่อลึกว่าหลานยังมีชีวิต ส่วนเรื่องของหมอ
ดูและคำทำนายต่างปู่บอกว่าไม่เชื่อหรอกคือถ้าแม่นจริงก็
คงเจอหลานไปนานแล้วแหละตามที่เขาบอกว่าจะเจอวันนี้วัน
นั้นนี่ก็ยังไม่เจอส่วนที่ยังหาตัวไม่เจอปู่เนี่ยเขาคิด
ว่าเป็นไปได้ไหมว่าแม่เด็กคงเอาเด็กไปให้คนอื่นเลี้ยง
แล้วหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้เคยได้ยินหมอดูทักบอกว่า
ดวงแม่กับดวงลูกไม่สมพงษ์กัน เลยต้องโกหกว่าทำลูกตาย
เพราะกลัวว่าจะสาวไปถึงคนที่เอาลูกไปเลี้ยงเป็นแบบนั้น
ใช่หรือเปล่าอันนี้ปู่เขาคิดเองนะฮะ แล้วเนี่ยวันนี้ผ่าน
มาครบร่วมเดือนแล้ว ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยตามหาหลาน หนึ่งเดือนเต็มๆฮะ มันไม่ยอมรับผมคิดว่าถ้าเขารับ ถ้ามันจะไปให้เขาไอ้คนที่เขาเอาไปเขาก็มีความผิด
อืม เออมันก็เลยไม่ยอมรับ มันก็เป็นญาติเขานั่นแหละ ผมก็ว่าทางญาติมันนั่นแหละ อืม เออตอนนี้ว่าเราไม่รู้เราก็ไม่เห็นแม่อะไร
นี่คือปู่ของเด็กนะครับ
ส่วนตาของเด็กครับบอกว่าก็จากห้ากุมภานี่ห้ามีนาแล้ว
เดือนยังไม่เจอตัวหลานเพราะว่าคืออยู่นอกหมู่บ้านก็เลย
โทรถามว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
คุณตาคุณตาบอกว่าโอ้ก็เครียดและยังเสียใจอยู่เลยอยากเจอหลานแล้วอะไม่ว่า
คือถ้าหากว่าหลานยังอยู่ก็ดีมาก แต่ถ้าหลานไม่อยู่แล้วก็จะได้นำร่างไปบำเพ็ญกุศล และขอขอบคุณเจ้าหน้าที่เหมือนกัน นี่นะฮะ คืออยากจะไปดูเกาะติดภารกิจการค้นหา แต่ว่าก็ไม่สะดวกเรื่องของการเดิน
ทางลองฟังดูครับ
ส่วนชาวบ้านในชุมชนตอนนี้เขาบอกนะครับเริ่มเบื่อหน่ายแล้ว
กับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยนี่ร่วมเดือน
ใช่ไหมครับ ชาวบ้านหลายคนเขาเดือดร้อนฮะเพราะคำโกหกของแม่ ค่ะ
เด็กอะ ไหนจะต้องถูกเรียกไปสอบอีกหลายครั้งเดินทางอีก อีก
มุมหนึ่งชาวบ้านบางส่วนก็ยังคงเฝ้าติดตามการค้นหาและก็
ขอให้เจอเด็กโดยเร็วครับ แล้วเขาก็บอกว่าไม่อยากเชื่อคำให้
การของแม่หรอกเพราะว่าแม่เด็กโกหกมาตั้งแต่เรื่องที่ว่า
มีคนเสื้อเหลืองใช่ไหมฮะที่มาพาเด็กอะไรตอนนั้นน่ะ ส่วนที่บอก
โยนเด็กทิ้งน้ำก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าคลองท่อเป็น
คลองที่แบบเศษสวะเยอะมาก การที่โยนเด็กทิ้งตรงนี้เนี่ยแล้ว
เด็กจะลอยหายไปที่อื่นเนี่ยเป็นไปได้ยาก ชาวบ้านบอกครับ แม่เด็ก

ก็อยากให้ขี้คายว่าเออให้มันเจออะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ยังไม่เจอ

เพราะอะไรไม่เชื่อคำให้การของ เพราะที่ไม่เชื่อก็มันหลอกไง
หลอกไปตรงนั้นหลอกมาตรงนี้โยนตรงนั้นแล้วจะลอยมันเป็นไปไม่
มันมีแต่เนี่ยกันดูน้ำมันจะพัดเข้ามาถ้าพูดถึงพัดออกก็อยู่
ว่าเอาตรงนั้นไปแล้วถามว่าเสื้อเนี่ยมันจะไปได้ยังไงเสื้อมันก็ไปไม่ได้ เอาเอาแค่เสื้อเนี่ยกระดูกไม่ไปพูดถึง
คุณผู้ชมตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มกับเหตุการณ์การหายตัวไป
จะใช้คำว่าปริศนาก็คงไม่ผิดละมั้งคะ ของเด็กชายวัยแปด ครับ
เดือนเรื่องราวเริ่มต้นเป็นมายังไงไล่ย้อนกันดูหน่อยนะคะ
เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นห้ากุมภาพันธ์ค่ะ
พ่อแม่เด็กออกตามหาลูกชายวัยแปดเดือนที่หายตัวไป
อย่างปริศนาจากบ้านพักในอำเภอบางเลน
จังหวัดนครปฐมเจ็ดโมงครึ่ง

โพสต์ประกาศตามหาเด็กชายวัยแปดเดือนศูนย์หาย
รูปร่างสมส่วนผิวขาวสูงประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตร

ขณะที่ตำรวจเองก็สอบปากคำพ่อแม่และคนใกล้ชิดอย่างต่อเนื่อง
หลังอ้างว่ามีชายเสื้อเหลืองอุ้มลูกไป
ตั้งแต่เจ็ดกุมภาพันธ์ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์
ทีมกู้ภัยปูพรมค้นหาทั่วหมู่บ้านหนึ่งสัปดาห์เต็มไม่เจออะไรเลย
ใช้สุนัขตำรวจสองตัวค้นหาด้วยการดมกลิ่น
พิกัดต้องสงสัยทุบดูดซ่วมในบ้าน
พิสูจน์ร่องรอยที่มีการโบกปูนใหม่
สอบปากคำพ่อแม่และคนใกล้ชิดอย่างต่อเนื่อง
ตามหาเบาะแสชายเสื้อเหลืองที่อุ้มเด็ก
พิสูจน์หลักฐานพบคราบเลือดบนหมอนเด็ก
กุมภาพันธ์พนักงานสอบสวนสพบังหลวง
นำพ่อและแม่เด็กเข้าเครื่องจับเท็จที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งปฐุมธานี
พ่อของแม่เด็กหรือว่าเพื่อนสนิทของตาเด็ก
กุมภาพันธ์ตำรวจคุมตัวชายสติไม่สมประกอบคนนึงที่อยู่ในระแวกนั้นไปสอบปากคำอย่างละเอียด
หลังมีคนบอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้เอาเด็กใส่ตระก้ารถจักรยานแล้วปั่นไปทิ้งข้างทาง
กุมภาพันธ์บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรลงพื้นที่สอบปากคำแม่เด็กและให้สัมภาษณ์
แม่เด็กยอมรับสารภาพว่าไม่มีชายเสื้อเหลืองอุ้มเด็กไป
กุมภาพันธ์ตำรวจแจ้งข้อหาพ่อเด็กฐานเป็นธุระจัดหาเพื่อการค้าประเวณี
และเพื่อนสนิทตาของเด็กถูกแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์
กุมภาพันธ์หมอหนึ่งที่เป็นหมอดูไพ่พาแม่เด็กไปทำพิธีโยนผ้าสีเหลืองริมคลองจุดที่อ้างว่าทิ้งลูกลงน้ำ
จ็ดกุมภาพันธ์บิ๊กโจ๊กบอกแม่เด็กยอมรับสารภาพแล้วว่าเอาลูกไปทิ้งลงคลองใกล้บ้าน
กุมภาพันธ์แม่เด็กเปิดใจเป็นครั้งสุดท้าย
ยอมรับว่าพลาดทำลูกตกมือจนเสียชีวิต

แต่ยืนยันว่าโยนลูกลงทิ้งน้ำจริงและทำเพียงคนเดียว
มีนาคมตำรวจน้ำกู้ภัยนักประดาน้ำ
ปูพรมดำน้ำค้นหาในแม่น้ำท่าจีนและคลองท่ออย่างต่อเนื่อง
ซอกทุกมุมอย่างละเอียด ไม่เจอร่องรอยอะไรเลย
มีนาคมหมอหนึ่งเปิดไพ่ทำนายว่า
จะพบเจอร่างเด็กตอนสองทุ่มก็คือเมื่อวานนี้
จนวันนี้ห้าธันวาคมยังไม่เจอ
ขณะที่อาจารย์เจบอกว่า วันที่ ห้า มีนาคมวันนี้แหละจะเจอร่างเด็ก
วันนี้ก็มาทำพิธีอัญเชิญร่างเด็กให้สิงสถิตในหุ่นกุมารทอง

ไปดูอีกมุมนึงนะคะเราได้คุยกับยูทูบเบอร์
พอเวลามีเหตุการณ์แบบนี้ก็จะมีเหล่ายูทูบเบอร์มาเกาะติดกัน
ไขคดีมาดูความคืบหน้าต่าง
ได้คุยกับเขาเขาบอกเขาติดตามเหตุการณ์นี้มาตั้งแต่แรก
เอาจริงนะขนาดเขาที่เป็นแค่คนติดตามไม่ได้ทำอะไรอะ
แค่มาถ่ายคลิปเนี่ยแล้วก็เล่าเรื่องเขายังเหนื่อยเลย
เหนื่อยทั้งท้อแต่ที่สงสารที่สุดจริงคือเจ้าหน้าที่
เขาทำกันทุกวันแบบไม่ได้หยุดไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยหนึ่งเดือนเต็ม
แล้วคว้าน้ำเหลวอะค่ะเพราะมันศูนย์จริง
นี่คือคุณตั้มนะคะเจ้าของช่องตั้มผู้ก่อการดี
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบอกว่าเขาก็ไปไลฟ์รายงานข่าวลักษณะนี้บ่อยครั้ง
ส่วนตัวเอาจากประสบการณ์ก็แล้วกันครับ
เคสแบบนี้มาหลายเคสเขาบอกว่าแม่เด็กเชื่อใจไม่ค่อยได้
โดยอย่างยิ่งที่ตอนแรกมาโกหกว่ามีชายเสื้อเหลืองอุ้มลูกไปเนี่ย
แล้วค่อยมาบอกทีหลังว่ามันไม่จริง
คุณตั้มก็อยากจะบอกแม่เด็กบอกให้พูดความจริงเถอะ
สงสารเด็กด้วยสงสารเจ้าหน้าที่ด้วยที่เขามาระดมค้นหา
มันเหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทร
ถามว่ากระแสตอบรับทางการไลฟ์คนดูสนใจเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
เขาบอกคนสนใจเยอะเพราะว่าอยากให้เจอเด็กโดยเร็ว
แต่บางคนก็สะท้อนสังคมเหมือนกันว่าเรื่องแบบนี้
มันไม่ควรจะเกิดขึ้น ที่ตามข่าวคือหนึ่ง
ซึ่งลงลงก่อติดสถานการณ์คือค้นตรงนี้จนจนหมดเลี่ยมแล้วอะ
สงสารเด็กสงสารน้องนะครับจะเป็นตายร้ายดียังไงขอให้เรารู้ว่า
ว่าข่าวอีกมุมเอาไปขายข่าวอีกมุมคุณเอาไปฝัง
เอาไปโยนน้ำอะไรก็แล้วแต่คืออยากให้ยอมรับในสิ่งที่ทำนะครับ
ทีนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่เพิ่งเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเมื่อคืนนี้
สดร้อนเลยนะก็ให้ข้อมูลบอกว่าถ้าสมมุติว่าตำรวจทำทุกวิถีทางแล้วไม่เจอร่างของน้อง
ถามว่าดำเนินคดีกับแม่เด็กได้ไหมได้เพราะว่าเขาให้การรับสารภาพ
แต่ขณะเดียวกันเอาจริงขนาดบิ๊กโจ๊กเองยังพูดเลยนะคะว่า
ไม่ปักใจเชื่อคำให้การ คือชุดสืบสวนเองยังคงทำงานทางลับอย่างต่อเนื่องนะ
เพราะไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่แม่เด็กอาจจะเอาเด็กไปขายให้กับคนนอก
ซึ่งตำรวจยังคงตรวจสอบไล่ตรวจสอบวงจรปิดอย่างละเอียดอยู่เหมือนกัน
ส่วนเรื่องการดำเนินคดีกับพ่อเด็กจากข้อมูลที่ตรวจสอบในโทรศัพท์เนี่ยมันคือเห็นชัดเจนเลยค่ะ
ว่ามีการพาแม่เด็กไปขายบริการให้บุคคลอื่นหลายครั้งโดยเฉพาะคนในหมู่บ้านนะคะ
ซึ่งพฤติกรรมของสามีเนี่ยมันอาจจะเกินกว่าจัดหาให้มีการค้าประเวณีแล้ว
พฤติกรรมแบบนี้ถ้าหลายครั้งและหลายคนมันเข้าข่ายค้ามนุษย์แล้วนะคะ
ไม่ใช่แค่พรากผู้เยาว์ค่ะ ซึ่งตอนนี้มีตำรวจอีกชุดหนึ่งในการดำเนินการคดีเรื่องนี้โดยเฉพาะอยู่ด้วย
เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้ววันนี้ภารกิจการค้นหาน้อง
มีการหยุดพักเป็นชั่วคราวแล้วนะคะเพราะว่าก็เป็นภารกิจระหว่างอาจารย์เจและชาวบ้าน
เพราะไม่เจอร่องรอยหรือเบาะแสอะไรเลย
ไม่ว่าจะหมอหนึ่งที่บอกว่าจะเจอเมื่อวานสองทุ่มไม่เจอ
อาจารย์เจที่บอกว่าจะเจอวันนี้ หรือ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์